คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ประทึกนี้กันสักหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีคลิปจากกล้องซึ่งไม่แน่ชัดว่ากล้องอะไร
แต่ว่ากล้องนี้ติดอยู่ที่พี่คนขี่มอเตอร์ไซคันหนึ่งนะครับ
ปรากฏขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามน่าจะมาจากแยกอรุณอมริน

คุณผู้ชมค่อยดูนะว่ารถจักรยานยนต์คันข้างหน้า
ที่ผู้ชายสวมใส่เสื้อสีขาวไม่ใส่หมวกกันน็อกเป็นยังไง
เนี่ยมาแล้ว นี่ดูจังหวะนี้ให้คุณผู้ชมดูคลิปไปเลยนะฮะ ค่ะ

คุณผู้ชมฮะ ส่วนนี้คลิปสดนะคุณ

คือกล้องน่าจะเป็นกล้องติดหมวกกันน็อก
ของพี่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามนี้ครับ

เฉไปแล้วทีนี้ก็ไปนู่น

แล้วทำให้รถมันพุ่งเข้าไป
แล้วตัวเขาเองกระเด็นตีรังกาเลย ใช่

คุณผู้ชมฮะคลิปนี้นะครับ

ตีนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งทน

แล้วคุณผู้ชมดูนะเวลาในกล้องวง

วันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบ

ตั้งแต่เขาขับไล่ตามกันมาขี่ตามกันมา
ก็คือประมาณสักสามทุ่มกว่า
นะครับเจ้าของคลิปอธิบายเพิ่มเติม

ชายคนนั้นขี่จักรยานยนต์ในลักษณะ
คือสายไปสายมาตอนแรกก็อยู่เลนซ้ายตอนหลังเหมือนเอียงไปเลนกลาง
สายไปสายมาตั้งแต่ตอนขึ้นสะพานแล้ว
แล้วเขาขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาเห็นว่าเอ๊ะทำไมคนขี่คันข้างหน้าแปลก
ก็เลยตามมาแบบห่างด้วยความเป็นห่วงเหมือนกันนะ
สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุขึ้นต่อหน้าต่อตาจริงด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าของคลิปก็ลงไปช่วยโทรศัพท์เรียกกู้ภัย
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
มีพลเมืองดีคนอื่นหลายคนก็มาดูเหตุการณ์ตรงนี้
ก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงแล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลฮะ
ชาวโซเชียลที่เข้ามาเห็นคลิปก็แสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ
บอกว่าขี่สายไปสายมันแต่แรกแบบนี้เมาหรือเปล่า

ยังดีนะที่ไม่ไปชนกับใครเขา
แต่ทุกคนมองเรื่องเดียวกันหมดก็คือเรื่องหมวกกันน็อก

พอชนแรงขนาดนี้แทนที่หมวกกันน็อกจะเซฟคุณ
แต่กลายเป็นว่าคุณไม่มีหมวกกันน็อกในการกันศีรษะคุณเลย
แล้วเราก็เข้าไปถามพี่เขาอีกนะบอกว่า
หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างคนเจ็บรอดไหม
นี่คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าแบบนี้

หลังจากนั้นผมก็ไม่ทราบอะไรแล้วครับ
เพราะผมก็ต้องขี่รถไปทำธุระต่อนะครับ
เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ